มันเป็นข่าวคาเฟ่น้ำหมากครับคุณผู้ชมครับ
หรือสะพานน้ำหมากมีแห่งเดียวอยู่ที่อุทัยธานีนะฮะ
คอน้ำหมากเต็มร้านเลย
นี่นะฮะบ้านหลังนี้นะครับไม่เป็นเพียงที่พักอาศัยเท่านั้น
แต่เป็นร้านขายเครื่องหมากเขาเปิดมาเป็นสิบปีแล้วนะฮะ
แล้วก็ถือเป็นร้านขายเครื่องหมากที่อยู่ในที่นี่หนึ่งเดียวของในเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีเลยนะครับ
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่สาวเคยเป็นเจ้าของร้านนี้แหละนะครับ

แต่หลังจากพี่สาวเสียชีวิตเธอก็ใช้พื้นที่หลังบ้านนี่แหละ
สืบทอดนะฮะกิจการมาตลอด
จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยรวมแล้วกว่า ห้าสิบ ปี
ร้านนี้ขายเครื่องหมากครบทุกอย่างโดยเฉพาะเนื้อหมากแห้ง
ซึ่งจะมาจากสองแหล่งใหญ่รถมันต่างกันนะฮะ
เขาบอกว่าหมากที่มาจากนครศรีธรรมราชรสมันจะอ่อนละมุน
ส่วนหมากที่มาจากบ้านไร่อุทัยธานีเนี่ยมันจะเข้มข้นครับ

แต่หมากสวนส่วนใหญ่ขายน้อย

คนนี้อยู่กินอะไรมากกว่ากันครับ

ไม่ฮะยังไม่ถึงขั้นตะบันหมากครับ
ป้านุเล่าต่อบอกว่าหมากแต่ละคำเนี่ยมันจะมีเครื่องอยู่สี่ สี่ ห้าถึงหกอย่างนะครับ
ประกอบด้วยเนื้อหมากใบพลูยาเส้นปูนแดงเปลือกไม้
แล้วก็มีไม้ขยันหรือสีเสียดเนี่ยต้องมีนะฮะแล้วก็สีพึ่งแล้วแต่ใครจะชอบ
ส่วนการกินหมักของไทยในอดีตเป็นกิจกรรมที่แฝงอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ
เมื่อก่อนสมัยโบราณนะฮะใครฟันดำเนี่ยถ้าน้องปุ้ยฟันดำขลับ
โอ้โหผู้หญิงคนนี้สวยจังเลย จริง นะฮะ จริงเหรอ ต้องดำใช่ไหมคะ ต้อง
ต้องดำใช่ไหม ต้องดำขลับเลยนะอ่านี่แหละทุกวันนี้ป้านุยังเปิดร้านอยู่นะครับ
มีคนไปเยี่ยมชมแล้วก็จะตั้งเชี่ยนหมากเอาไว้รอต้อนรับผู้สูงอายุนะฮะที่เป็นคอหมาก
โอ้โหคอหมากมาสังสรรค์กันที่นี่ตั้งวงกินหมากพูดคุยกันเฮฮานะครับ
ร้านเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกานะครับ
สอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ตามที่อยู่บนหน้าจอ
เอาอย่างนี้ผมเคียงข่าวให้นิดหนึ่งวัฒนธรรมไทยเนี่ยนะครับ
ถ้ากินหมากร่วมกันเนี่ยถือว่าไว้ใจกัน อ่านะฮะหนุ่มสาวถ้ามีผู้ชายคนไหนมาคายหมากให้น้องปุ้ย ค่ะอ๋อเหรอ
นั่นเขาบอกว่าเขารักปุ้ย จริงจริง ต้องคายหมากให้กันนั่นเขารักปุ้ย ต้องคายหมาก
ส่วนอีกอย่างหนึ่งขันหมากท่านก็รู้กันอยู่แล้วเป็นเครื่องของการแสดงการเคารพแล้วก็คำนับ

ฉันก็รู้ว่ามันจะต้องจบลงอย่างไรฮะ น่าจะอกหักแล้วล่ะร้านนี้ไม่กล้าไปวัยรุ่นเยอะกลัวมีเรื่อง